คือหนึ่งในพื้นที่ที่อาจจะต้องเจอกับฝนตกต่อเนื่อง สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนี้

เดี๋ยวมาดูกันว่ากรุงเทพมหานครเขาเตรียมแผนยังไงบ้าง
รองผู้ว่าบอกว่าณขณะนี้เองเนี่ย
มั่นใจได้ว่าพร้อมรับมืออย่างแน่นอนครับ
นายอมรกิจเฉวงกุลนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่กรุงเทพ
ร่วมกันกับผู้บริหารกรมอุตุนิยมวิทยา
สำนักการระบายน้ำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

อิทธิพลจากลมพายุดิเปรชั่นที่พัดผ่านพื้นที่ประเทศไทย
จะส่งผลให้เกิดฝนตกในพื้นที่ต่าง
หนึ่งในนั้นครับกรุงเทพมหานคร
ที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายนนี้
แต่สภาพฝนจะมีปริมาณไม่มากนัก
เบื้องต้นนะครับมาดูการรับมือกันว่ากรทมเขาทำอย่างไร

ก็จะแก้ปัญหาน้ำท่วมขังด้วยนะครับ
เตรียมกระสอบทรายประมาณ สาม ล้านใบ
เอาไว้ในจุดพื้นที่ริมแม่น้ำแล้วก็คลองต่าง
เช่น บริเวณถนนทรงวาดริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ส่วนพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนน้ำท่วม

เตรียมเครื่องสูบน้ำ สองร้อย เครื่องนะครับ
ก็กระจายไปติดตั้งเอาไว้เพื่อช่วยเร่งการระบายน้ำอีกทางหนึ่ง
ส่วนผลกระทบต่อเรื่องการจราจรรถติด รถเคลื่อนตัวช้า
ประสานกับตำรวจจราจรเอาไว้แล้วเพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลครับ
นอกจากนี้กรุงเทพมหานครลดระดับน้ำในคลองสายหลักให้ต่ำลง
เพื่อจะได้รองรับปริมาณน้ำฝนได้มากที่สุด
รองผู้ว่ากทมนะครับคุณอมรบอกอีกว่า
ในพื้นที่หมู่บ้านเก่าหมู่บ้านเอกชนซึ่งเป็นพื้นที่ปิด
และมีระบบระบายน้ำไม่เพียงพอถ้าหากว่าฝนตกลงมาต่อเนื่อง
ตกหนักแล้วเกิดปัญหาน้ำขังกอทมจะเข้าไปในพื้นที่
เพื่อเร่งระบายน้ำลดผลกระทบและลดความเดือดร้อน

คราวนี้ครับอีกหนึ่งหน่วยงานกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
เตรียมทีมวิศวกรฉุกเฉิน สิบห้า ทีม เตรียมเรืออีก หก ลำ
เตรียมชุดปฏิบัติงานฉุกเฉินของอสมอีก หนึ่งพัน ชุด
โดยประสานอสมในพื้นที่ที่ฝนตกหนัก ยี่สิบแปด จังหวัด
สำรวจกลุ่มเสี่ยงที่ต้องให้การดูแลช่วยเหลือเอาไว้ ห้า กลุ่ม
หลักนะครับก็คือผู้ป่วยเรื้อรังติดเตียงผู้สูงอายุ
เด็กเล็กหญิงตั้งคันและผู้พิการ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการช่วยเหลือทันที
รวมทั้งตรวจสอบผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่แพทย์นัดในช่วงนี้
ป้องกันการขาดยาด้วยนั่นเองครับ